ช่วงนี้ต้องตามใจผมเดี๋ยวผมจะพาไปกินไปกินของอร่อยผัดกระเพราถาด
ยักษ์ถาดมาเริ่มที่จังหวัดสุโขทัยถ้าทานหมดภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินฟรี
อะไรจะใจดีขนาดนั้น นี่ครับร้านวันโลกกะเพราถาดอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ว้าวไปค่ะ
พี่เขาครับเปิดร้านอาหารเนี่ยนะครับเป็นอาหารตามสั่ง อยากจะสั่งอะไรกินอะไรก็บอกสบายๆทำให้หมดนะครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นของต้มของทอดก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่ทีเด็ดของร้านนี้คือนี่ครับ
ผัดกระเพราไม่ได้ผัดมาถาดเล็กๆถาดใหญ่อย่างเงี้ย เบอเริ่มเบอเทิมเลยนะครับ โอ้โห
คุณไม่คิดจะทานคนเดียวหรอกใหญ่ขนาดนี้ ต้องแบ่งคนอื่นนะคะ ใช่แล้วครับ
ก็ถ้ามากันสัก สี่ถึงห้า คนกำลังพอดี ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าถ้ากินหมดภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินฟรีไปเลยไม่ต้องจ่าย
ไปถามคนนี้ดีกว่าครับเจ้าของร้านก็คือคุณสุดารัตน์แสนชุ่ม
หรือว่าที่รู้จักกันดีแถวนั้นก็คือเจ๊โอ

เขาก็เล่าว่าเปิดมาเนี่ยนะแค่เดือนเดียวเอง
โอ้โหตอนนี้ลูกค้าแวะเวียนมาทานกันเพียบ
โดยเฉพาะเมนูกระเพราถาดที่มีทั้งกะเพราหมู
ไก่เครื่องในหมูกรอบสารพัดสิ่งอย่างที่จะใส่เข้าไป
บอกเข้าไปสิอยากกินอะไรเจ๊โอจัดให้หมดเลยนะครับ
ราคากะเพราธรรมดาราคาละจานละเนี่ยนะสามสิบบาท
แต่ถ้ามีไข่ด้วยก็คือไข่ดาวหรือจะไข่เจียวก็ได้
เขาก็จะเพิ่มมาเป็นสามสิบห้าบาท
ก็ขยับตามไซส์ความใหญ่ของถาดขึ้นมาเป็นระดับระดับทั่วไป
ถ้ามีใหญ่ขึ้นมาอีกนิดก็หกสิบเก้าบาท
ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเก้าสิบเก้าบาท
ใหญ่สุดเมื่อเริ่มเทิมถาดละสองร้อยบาท

มากันเป็นกลุ่ม ห้าคนขึ้นไปอะค่ะ

ในสองร้อย เอ่อมีรวมค่ะ หมู หมูกรอบ เครื่องในไก่ไก่
แล้วก็สี่ ไข่ดาวกี่ใบครับ
สังเกตไหมตอนสัมภาษณ์ ไข่ดาวสิบเหรอคะ
ไปคือสังเกตตอนสัมภาษณ์นะมันเป็นอะไรที่ยุ่งตลอด
เพราะมีเสียงดังชูชี่ตลอดเลย

นั่นไงคือเขาผัดอยู่ตลอดเวลา คนเยอะมาก โอ้โห
นี่แหละครับเขาบอกว่าทุกเมนูไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ถ้าทานไม่อิ่มนะคุณไปขอข้าวเพิ่มได้

ไข่ดาวเหลือกะเพราเหลือไปขอข้าวได้เลย
จะกินอีกอะข้าวมันหมดแล้วอะครับเจ๊โอครับเจ๊

จัดให้ฟรีเลยนะครับถ้าจะไปขอข้าวเพิ่ม
แล้วอีกอย่างก็คือเกี้ยวทอด
ไปลองทานกันดูโอ้โหทำไมใจดีขนาดนี้

ไปลองลิ้มชิมรสกันนะครับกะเพราถาดยักษ์
หรือว่าจะไปประลองแบบกินจุ

ถ้าทานถาดยักษ์หมดภายในครึ่งชั่วโมงนี้
คุณก็จะได้ทานฟรีกันไป
ร้านก็คือร้านวันโลกกระเพราถาด
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยไปไม่ถูก
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ

ลองเสิร์ชเข้าไปคำว่าวันโลกกระเพราถาด

ไปกดไลค์กดแชร์กันไปนะคุณผู้ชม